เดี๋ยวผมพาไปดูแท็กซี่คันหนึ่งนะฮะ

แต่ว่าคันนี้ผู้โดยสารขึ้นไปเนี่ยบอกว่าโอ้โห
ทีแรกก็แปลกใจว่าทำไมขับช้าเหลือเกิน

พอหันไปดูโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ย

ก็เลยได้คุยกันถามว่าโอ้โหพี่มันยังไงกันเนี่ย

ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาแชร์ประสบการณ์เอาไว้เนี่ยฮะโชเฟอร์แท็กซี่เห็นไหม
โอ้โห มีสายโยงมาอย่างนี้เลย
คือผู้โดยสารเขาบอกว่าคือใจหนึ่งก็รู้สึก
เอกใจทำไมช้ามากรู้สึก ไม่ปลอดภัย ใช่ ถูกต้อง
แต่อีกมุมหนึ่งก็เห็นใจพี่คนขับแท็กซี่เนี่ยดูฮะ

เขาก็เลยถ่ายรูปเอาไว้ถ่ายภาพเอาไว้
แล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊กบอกเล่าเรื่องราว
วันนี้เราตามไปเจอพี่โชเฟอร์แท็กซี่คันนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าฟังเรื่องจากเจ้าของเฟซบุ๊คก่อนนะครับ
ผู้ที่ได้แชร์เรื่องนี้เอาไว้นะครับบอกว่า
ได้ขึ้นรถแท็กซี่คันหนึ่งเพื่อจะกลับบ้าน
แต่เอกใจว่าทำไมลุงขับช้ามากไม่เกินสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ต่อมาลุงก็ให้ช่วยดูว่าเครื่องช่วยหายใจหลังเบาะเนี่ย

เธอก็เลยสอบถามลุงว่า เออมันเป็นยังไงกันก็ได้ความว่าลุงเนี่ย ป่วยหลายโรค ตาก็มองไม่ค่อยเห็น
แต่หนักคือเป็นโรคไต ขับรถไปต้องล้างไตไปด้วยนะแล้วก็มีพวกสายต่างๆเนี่ยโยงรอบตัวลุงเต็มไปหมด
เจ้าของโพสต์บอกว่าคนขับแท็กซี่ยังเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าอยู่ตัวคนเดียว
ภาระค่าใช้จ่ายต่างเนี่ยก็มีค่าเช่าบ้านมีเงินคนพิการที่ได้เดือนละแปดร้อยบาท
ซึ่งไม่พอกับค่ารักษาพยาบาลตัวเองนะฮะ เลยต้องออกมาเช่ารถแท็กซี่แล้วก็เอามาขับนะครับ
ถามว่ามีใครที่อยู่เป็นครอบครัวอีกบ้างก็มีลูกชายแต่ว่าลูกชายเนี่ยไม่ได้มาดูแลเลย
พอพูดถึงลูกชายคนโพสต์บอกลุงร้องไห้ฮะสุดท้ายเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
ก็แยกย้ายกันไปแล้วเขาก็มาโพสต์เรื่องราววันนี้เราตามเจอแล้วครับท่านผู้ชมครับ
คุณลุงคนนี้นะฮะ ตาแกมองไม่ค่อยเห็นนะ โอ้นี่น่าเป็นห่วงเวลาไปขับรถนะ ค่ะ
ใช่ค่ะ นะอย่างอื่นก็น่าห่วงฮะหลายโรคเหลือเกินเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
คุณลุงคนนี้นะฮะแท็กซี่ที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้
ชื่อคือนายสุเมฆสิงพันธ์อยู่ที่ห้องเช่า
ก่อนถึงตลาดไม้ตราตำบลบ้านม้าอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
เป็นห้องเช่าที่ในห้องก็มีที่นอน
มีราวตากเสื้อผ้าแขวนเสื้อผ้าพัดลมตัวหนึ่ง
ที่เหลือเป็นพวกกล่องน้ำยาล้างไตถังออกซิเจนหนึ่งถัง

เขาเป็นโรคเบาหวานต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นประจำจนเมื่อสามปีก่อนหมอตรวจพบว่าเขาเป็นโรคไตระยะสุดท้ายด้วย
รักษามาตลอด ตอนนี้ก็ต้องล้างไตเองผ่านช่องท้องวันละสี่ครั้ง
แต่ก็ต้องหาเงินไงเอามาเป็นค่าใช้จ่ายดูนี่ฮะ
เต็มบ้านเลยเต็มห้องเช่าเลยนะฮะ
เขาก็เลยต้องไปเช่าแท็กซี่เอามาขับนะครับเพื่อหารายได้
เช่าแท็กซี่ขับวันหนึ่งก็ขับแปดชั่วโมงนะ
ทีนี้มันก็นานก็ต้องติดถังออกซิเจนเอาไว้ในรถด้วย
นี่ฮะเวลาจะไปแกก็ต้องค่อยไปอย่างนี้
ก็เลยขับได้ที่สักสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
นายสุเมฆบอกว่าที่ต้องขับรถทั้งที่ป่วยเพราะจำเป็นจริงครับ
ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงตัวเองถ้าหยุดจะไม่มีเงินมาจ่ายภาระต่างนะครับ
ค่าเช่าบ้าน ค่าเช่ารถแท็กซี่ ค่าน้ำมันรถค่าออกซิเจนค่ากินค่าอยู่อื่นอีก
รวมแล้วต้องใช้เงินสักประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อวัน
นี่ฮะผู้สื่อข่าวของเราก็นั่งรถแท็กซี่ของคุณลุงสุเมธไปด้วยนะครับ
แล้วที่สำคัญคือเดี๋ยวเดือนธันวาคมนี้ต้องหาเงินอีกแล้ว
เพราะว่าต้องเตรียมตัวในการผ่าตัดต้อกระจก

แต่บางครั้งหมอเขาเตือนมาแล้วว่าอย่าให้ติดเชื้อเด็กครับอย่าติดเชื้อง่าย
พอเรารู้ว่าผู้โดยสารคนนั้นมีโรคอะไรขึ้นมาบ้าง

อาชีพเดียวทำอื่นมันหนักทำอะไรไม่ได้ยกอะไรก็ไม่ได้

ใจก็อยากทำอย่างอื่นด้วยแต่ว่ามันสู้ไม่ไหว
วันนี้ คุณเขมิกาพรมพันธ์ใจผู้สื่อข่าวของเราก็ถามคุณลุงนะ

ลุงแล้วไม่มีใครดูแลเลยเหรอป่วยหนักขนาดนี้นะเนี่ย
แค่นี้ฮะถามตรงนี้เหมือนจี้จุดเลยครับ
ลุงร้องไห้ออกมาเลยฮะ

บอกว่ามีลูกสาวคนเล็กอยู่คนหนึ่งกับลูกชายคนโต
อายุสิบเก้าปีแต่ว่าอยู่กับแม่

ส่งเงินมาให้บ้างแต่ก็ไม่ได้มากนัก

แต่ลุงก็เข้าใจนะว่าลูกชายเขาก็ต้องทำงานอะไรพวกนี้
ลุงก็เลยไม่มีใครดูแล
ผมรักลูกผมมากไงผมไม่อยากให้ไปกระทบกระเทือนเขาไง

อันนี้ที่ คุณลุงสุเมฆเขาเล่าให้เราฟังนะ
ส่วนเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ใกล้กันนะครับ
บอกว่านายสุเมฆโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้เป็นคนนิสัยดี
แต่ว่าเจ็บป่วยหลายโรคแล้วก็อยู่คนเดียว
ก็ต้องไหว้วานเพื่อนบ้านเนี่ยให้ช่วยเหลือบ้างเป็นครั้งคราว
อย่างเพื่อนบ้านคนที่เราคุยด้วยบอกว่า
ยอมรับว่านายสุเมฆนี่เขาเป็นคนสู้ชีวิตนะ

เพื่อหาเงินมาดูแลตัวเอง

เขาจะให้ซักตากพงตากผ้า

แต่กลางคืนเขาก็ออกนะแท็กซี่อะ

เราเจ็บแค่นี้เขาเจ็บเยอะกว่าเราอีกอะ

พอมีคนทราบเรื่องของโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่คุณลุงสุเมฆเขาบอกกับเรานะครับ
ก็เลยบอกว่าตั้งใจจะเก็บเงินเพื่อให้พอไปเปลี่ยนไต
จะได้ใช้ชีวิตได้อย่างปกติ จะได้แข็งแรงทำมาหากินได้